ยังจำเรื่องราวของน้องเตย ได้ใช่ไหมน้องเตยกับคุณย่า
น้องเตยสี่ขวบใช่ไหมคะ
ซักผ้าล้างจานดูแลคุณย่าที่ตามองไม่เห็น
ที่คุณครูเป็นคนไปถ่ายคลิปน้องแล้วก็กลายเป็นไวรัลดังจน
มีคนไปตามติดชีวิตช่วยเหลือเต็มเลยใช่ไหม
โพสต์ทางติ๊กต๊อกไป อ่า คุณยายคุณครูมาหา
ตอนนั้นเรียกคุณยายแต่ความจริงก็คือคุณย่าของน้องเตย
คุณย่าก็บอกเอ้าหลานสาวนี่เขามีพ่อมีแม่นะ
ลูกชายพ่อของเตยเนี่ยเขาไปทำงานอยู่ระยอง
ไปตั้งแต่โอ้ยเตยเพิ่งเกิดแบบบ่อย่าเลี้ยงมาตลอดเนี่ย
แล้วไม่ติดต่อมาเลยจนพ่อของน้องเตยก็ออกมาบอก
อุ้ยผมไม่ได้ทอดทิ้งนะก็ติดต่อเป็นระยะนั่นแหละ
เอาเป็นว่าชะตากรรมความลำบากลำบลของสองย่าหลานนะฮะ
พอเป็นข่าวขึ้นมา ผู้คนก็ช่วยเหลือกันนะครับ
บริจาคเงินช่วยเหลือเนี่ยได้ยอดบริจาคเกือบหกล้านบาท ค่ะ
แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆมาดูแลเรื่องบัญชีเงินทองต่างๆเรียบร้อยแล้ว นะฮะ แต่คุณย่าน้องเตยในวันนั้นเนี่ย
ก็ทำให้เราได้ทราบว่าคุณย่าเองเนี่ย ตาบอดมองไม่เห็นคุณย่าเสาเนี่ยนะฮะคุณย่าเฉา
คุณยะสาวจินดาศรีนะครับ ไม่เห็นทั้งสองข้างนะฮะ
อายุหกสิบแปดปีนะครับ ซึ่ง มันจะมีอาการของต้อหินด้วยนะฮะ
แพทย์ก็มาตรวจให้บอกไม่สามารถรักษาให้มองเห็นได้แล้ว
จากคุณย่าอายุหกสิบแปด การรักษาอาจเป็นอันตรายส่งผลกับสุขภาพร่างกายของคุณย่าได้
แต่ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับที่เราต้องมาคุยเรื่องนี้อีกครั้งในวันนี้
เพราะเราได้ทราบข่าวว่าคุณย่าเสา ตาข้างซ้ายของคุณย่าเสาที่มองไม่เห็นมาตั้งแต่ปี สองห้า
ตอนนี้เริ่มกลับมามองเห็นอีกครั้งแล้วนะครับ
แต่ตาข้างขวา ข้างขวาเนี่ย ที่เพิ่งบอดสนิทเลยเมื่อปีหกสี่เมื่อสองปีก่อน ยังไม่เห็นเหมือนเดิม
เนี่ยข้างนี้เนี่ยย่าเสาแกบอก ลูกมะพร้าวหล่นใส่ศีรษะใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ แล้วไม่ได้ไปหาหมอ
คือเหมือนตอนจังหวะที่หล่นมาปุ๊บมันมืดไปเลยอะแล้วแกไม่ได้ไปหาหมอ
นี่แต่ข้างซ้ายเนี่ยตั้งแต่ปีสี่หกเป็นลักษณะของต้อหินนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้พอเราได้ข่าวว่าตาข้างซ้ายเนี่ย เริ่มกลับมามองเห็นได้
นี่ฮะ เราก็ไปหาคุณย่านะคุณย่าบอกว่าเชื่อว่าเป็นเพราะว่าได้รับการรักษาจากทางแพทย์นั่นแหละ
แพทย์ที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาช่วยดูแลให้
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมครับมีอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต

อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วนะ

อ่าทำให้ตาข้างซ้ายเนี่ยตอนนี้เริ่มมองเห็นแล้ว
คุณระวีการก็ได้คุยกับคุณย่านะฮะก็ดูสดชื่นขึ้นนะฮะ
สีหน้าแววตาต่างนะครับ แล้วก็บอกขอบคุณผ่านทางไทยรัฐทีวี
ไปถึงผู้ที่ใจบุญช่วยเหลือด้วยตอนนี้มีข้าวของเครื่องใช้ที่ได้รับบริจาค
เพียงพอต่อความต้องการแล้ว คงใช้ได้อีกนาน
หลานสาวก็คือน้องเตยมีชุดนักเรียนใส่ เหมือนกับเพื่อน
การเดินของย่าก็เดินคล่องขึ้นไม่ต้องใช้ไม้เท้า
อาศัยการเกาะเอานะเกาะแล้วค้ำยันสิ่งรอบตัวไปค่อยเดิน
สามารถเดินไปบันไดบ้านแล้วค่อยถัดขึ้นบันไดทีละขั้นได้
นี่แบบนี้นะฮะจนขึ้นชั้นสองของบ้านได้
พอไปถึงชั้นสองแล้วเดี๋ยวค่อยยืนแล้วก็เดินอีกทีนึง
โดยเวลาเดินอยู่ข้างบนบ้านเนี่ยจะใช้ไม้กวาดคล้ายไม้กวาดทางมะพร้าวฮะ ค่ะ
คอยคลำคอยไถนำทางไป นี่ตอนขึ้นนะ
อันนี้พอขึ้นมาแล้วนะฮะทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นชั้นสองของบ้านนะครับ นี่คุณย่า นะ
ข้าวของจะเยอะหน่อยคนส่งมาช่วยเหลือก็เยอะ
จะมีที่นอนอยู่สองมุม มีกองเสื้อผ้าที่มีคนส่งมาช่วยเหลือมาบริจาค
เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างอันนี้คุณย่าแกไม่ได้กวาดบ้านนะ
ไม่ได้ถูบ้านนะ แกใช้ไถทำคลำทางไปนะฮะ ค่ะ อืม
คุณยะเสาก็ขึ้นมาแล้วใช่ไหม อ่า
คุณระวีการก็ถามย่าเวลาลงลงยังไงล่ะย่า
ข้างขวาก็มองไม่เห็นเลยสนิทเลยข้างซ้ายนี่เพิ่งเริ่มมองเห็นได้บ้าง
นี่คุณย่าสาวบอกเวลาลงก็ลงอย่างนี้ละลูก
เอาไม้กวาดเนี่ยนำทาง แล้วนับจำนวนขั้น
เอาย่าบอกย่าจำได้ว่ามีกี่ขั้น เพื่อความปลอดภัย
เวลาที่ถึงขั้นสุดท้ายแล้วอ๋อถึงแล้วนะ
บางทีมันยังไม่ครบขั้นแล้วทิ้งตัวมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวยุ่งเดี๋ยวจะตกลงมา
คุณย่าสาวบอกคุณนวีการนะครับว่าตั้งแต่วันที่หมอเอกฝ่ามือพลังจิต
มาทำการรักษาอาการตามองไม่เห็นให้เนี่ย ก็เริ่มรู้สึกโล่งสบายขึ้น
อาการเริ่มมองเห็นได้มากขึ้น ถามว่ามองได้ชัดขนาดไหน
คุณย่าบอกว่าก็จะเห็นคิ้วเห็นตาเห็นปาก
ตอนที่หมอเอกฝ่ามือพลังจิตมาทำแรกนะ แต่จากนั้นพอผ่านไปหลายวันก็กลับมาไม่ชัดเหมือนเดิม
อันนี้ตาข้างซ้ายนะฮะข้างขวานี่บอดสนิทนะครับคุณย่าบอก
สีสดสดนี่จะมองเห็นนะฮะ ถ้าสีสดสดเนี่ยจะมองเห็นมากหน่อยนะฮะ
คุณระวีการก็เลยลองดูนะฮะยืนห่างจากคุณย่าถ้าลองนะวันนี้นะว่าย่าจะเห็นขนาดไหน
นี่ห่างสักประมาณสองเมตร ย่าบอกไม่เห็นแล้วแต่ได้ยินเสียง
พอก้าวเข้าไปก้าวหนึ่งเอาให้ใกล้เข้าไปอีกหนึ่งเมตรห้าสิบยกมือขึ้น
ย่าเสาก็ยังมองไม่เห็น คุณระวีการก็ขยับเข้าไปเอาใกล้ไปเลยหนึ่งเมตร
ชูมือขึ้นย่าเสาบอกเริ่มมองเห็น พอยื่นมือไปใกล้ระยะสามสิบเซนติเมตร
ย่าบอกอันนี้เห็น นี่นะฮะ คุณย่าเสาทดลองเขียนชื่อ
ให้คุณระวีการดูนะครับ จะเห็นว่าย่าเนี่ย นี่ ย่าย่าเขียนไหวไหม
เห็น หนังสือเห็นสมุด เห็นลายมือตัวเองไหม
นี่นะฮะ คุณย่าก็เขียน แต่ตอนที่คุณย่าเขียนเนี่ย
ปกติเราเขียนหนังสือเราจะต้องมองที่ตัวหนังสือที่เราเขียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณย่าไม่ได้มองนะฮะคุณย่ามองไปแต่ข้างหน้านะครับ
หนังสือมือขวาใช่ไหมคะ แล้วใช้มือแตะ เพื่อจะดูจังหวะการเว้นวรรค
ย่าจะใช้มือแตะเพื่อจะดูจังหวะการเว้นวัก
แต่จำเรื่องตัวอักษรว่าเขียนแบบไหนอย่างไรได้
ลายมือคุณย่าเสานะฮะคุณย่าบอกว่าเขียนได้
แต่ไม่รู้ว่าจะอ่านออกเป็นคำหรือเปล่านะ
นางเสา เห็นไหม ค่ะเขียนชื่อเนาะ ขอขอนามสกุล
บอกว่าทุกวันนี้ถ้ามองเห็นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีใจมากแล้ว

เชื่อว่าเป็นผลของการไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล
แพทย์แผนปัจจุบันนี่แหละคุณหมอให้ยามากิน
ที่เหลือก็ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ
อาจจะเป็นผล สืบเนื่องเพิ่มเติมจากการที่หมอเอกฝ่ามือ พลังจิต เขามาช่วย รักษาให้ด้วยก็ได้นะแป๊บนะยายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ก็คิดทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ก็คุณหมอทางโน้นก็ว่า
ให้กินยาหยดตาด้วย จะให้ตาได้อ่อนๆจะได้ตาไม่แห้ง ตาก็หยดไปทุกวัน แล้วก็กินทุกวันอืม จ้ะ อืม
พ่อของน้องเตยที่ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยลูกเขาบอก
เขาไม่ได้ทอดทิ้งนะเขาส่งข้าวส่งของ
ติดต่อกันตลอดอยู่แล้ว ตกลงยังไง
คุณย่าเสายืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าลูกชายไม่เคยส่งเงินมาให้
แล้วเพิ่งโทรมาขอโทษแม่นี่แหละหลังจากพูดไม่ดีใส่แม่
แต่ไม่ได้โทรมาขอเรื่องเงินบริจาคจะมาเกี่ยวข้องมายุ่งเกี่ยวอะไร
เขาโทรมาครั้งหนึ่งเขาว่าเขาขอโทษแม่ที่เขาพูดไป
กับไม่รุนแรงเขาว่าทำไมพูดผมอายเขานัก
เขาอายเขาเรื่องว่าแม่ว่าเขาไม่เคยมีเงินมา
ก็ไม่ว่าไม่ต้องอายเขาก็ไม่มีก็รับว่าไม่มี
ก็ว่าอย่างนี้แหละเนาะ จ้า
แล้วโกหกทำไมแม่ว่าอย่างนี้
จ้ะแล้วแม่ว่าไงพอลูกชายขอโทษ เขาก็โทษแล้วแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ว่าได้ไม่ได้ก็ขอให้แต่เขามาหาแม่ก็ดีใจแล้ว
ก็วันนี้คุณระ วิการไป ก็ ช่วง บ่ายก็ได้ เจอ คุณครูพอดี เลยนะฮะ เขาโทรมาข้าง นอนเขา ว่า เขา ขอโทษ แม่ที่ เขาพูดไป
มาส่งน้องเตยที่บ้านกลับจากโรงเรียน
นี่นะฮะวันนี้น้องเตยก็วาดภาพระบายสีเป็นผีเสื้อ
ให้กับทีมข่าวของเราดูด้วย
แล้วก็บอกอย่างดีใจกับคุณนวีการผู้สื่อข่าวของเรา
บอกตอนนี้ย่ามองเห็นหนูแล้ว
เห็นหน้าหนูแล้วเหรอ อ๋อหนูถามยายเหรอลูก หืม อ๋อแล้วหนูถามยายว่าไงอะว่า ตอนที่ยายเห็นหนูอะหนูถามยายว่าไง เหรอแล้วหนูรู้รู้ได้ไงว่ายายเห็นหนูแล้วอะ จะวาดแอปเปิ้ล หนูไม่ถาม ก็โตก็ย่าบอก อ๋อย่าบอกย่าบอกว่า มองเห็นหนู ใช่ไหม

ผู้ชมครับคุณย่าสาวก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือบริจาคเงินมา
เงินหกล้านบาทที่ได้รับบริจาคมาคุณย่าเสายืนยันว่าจะเก็บรักษาเป็นอย่างดี
จะนำไปสร้างบ้านใหม่เก็บเป็นทุนการศึกษาให้หลานสาว
บางส่วนจะเอาไว้ใช้จ่ายเอาไว้รักษาดวงตา
เพราะเริ่มมองเห็นแล้วย่าบอกก็เริ่มมีความหวัง
ความหวังสูงสุดคืออยากเห็นหน้าหลานสาวที่เติบโตขึ้น
ถ้าหมอบอกต้องผ่าตัดย่าบอกย่าก็จะผ่านะ
แม้จะอายุหกสิบแปดแล้วแต่ย่าบอกย่าอยากผ่า